คุณผู้ชมฮะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ
สมุนไพรหลายตัวก็เป็นที่ต้องการนะเนาะ
อย่างหนึ่งที่เราพูดถึงกันเป็นประจำฟ้าทลายโจร
บอกเลยช่วงนี้ขาดตลาดจริงแต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมอยากจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของเกษตรกร
ใครที่อยากจะปลูกฟ้าทลายโจรลองสายพันธุ์นี้ดูไหม
เขาบอกว่าได้ผลดีมีสารเอ็นโดกาโฟไลน์เยอะมาก
เป็นสายพันธุ์อะไรติดตามกับคุณชนะช่วงคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมฮะสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปด
สงขลาหรือว่าสวพแปดนะครับ
เขาค้นพบว่าฟ้าทลายโจรสายพันธุ์พื้นเมืองป่าขาด
จำให้ดีนะสายพันธุ์พื้นเมืองป่าขาดอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
มีสารแอนโดรกาโฟไลน์เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับถึง
คือเอาง่ายเทียบกับฟ้าทลายโจรทั่วไปคือมันสูงกว่าถึงหกเท่า
เห็นสารแบบนี้แล้วคือมันมีประโยชน์มากในการที่จะ ต่อสู้กับโรคร้ายต่างนะครับ
เขาเนี่ยนะฮะหน่วยงานในพื้นที่เลยเตรียมแผนดำเนินงานในพื้นที่เอาไว้เนี่ยห้าแบบ
เพื่อผลิตฟ้าทลายโจรในลักษณะแคปซูลนั่นเองครับ
แบบที่หนึ่งก็คือพัฒนาต้นแบบพืชสมุนไพรต้านโควิดสิบเก้า
ครัวเรือนละหนึ่งร้อยต้นแบ่งเป็นฟ้าทลายโจรสี่สิบต้นกระชายขาวสามสิบต้น
และขิงสามสิบต้นเรียกว่าแต่ละครัวเรือนจะมียาสมุนไพรเอาไว้ทานเอง

แบบที่สองพัฒนาต้นแบบสมุนไพรชุมชนปลูกและบริหารจัดการในรูปแบบกลุ่ม
เพื่อให้เกิดประโยชน์เชิงสาธารณะเป็นหลัก
ก็คือปลูกในวัดปลูกในสถานที่ต่างที่เป็นสาธารณะนั่นเองนะครับ
รูปแบบที่สามพัฒนาต้นแบบฟ้าทลายโจรเชิงพาณิชย์รายละ หนึ่งพัน ต้น
อันนี้ปลูกเพื่อขายแบบเน้นเลย
รูปแบบที่สี่ครับศึกษาการปลูกสมุนไพรในโรงเรือน
อันนี้จะเป็นการศึกษาเพื่อว่าปลูกในโรงเรือนแล้วจะได้ผลดีมากน้อยขนาดไหน
รูปแบบที่ห้าร่วมกันกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ
เพื่อทำโครงการสงขาเมืองสมุนไพรต้านโควิดสิบเก้า
จะได้มีช่องทางในการขายที่มากขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลครับถ้าหากสำเร็จตามเป้าหมาย
จะสามารถผลิตแคปซูลฟ้าทลายโจรได้เนี่ย
รวมแล้วสิบล้านแคปซูล สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้โอ้โห ว้าว
แสนกว่าสามแสนกว่าลายแบบนี้ละกันนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
จากฟ้าทลายโจรที่จังหวัดสงขลาเอาเฉพาะที่สงขลานะ
จะมีเงินหมุนไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
แค่ฟ้าทลายโจรถ้าทำได้ตามแผนนะครับ
แล้วกันคือเราก็ได้เห็นงานวิจัยหลายฉบับแล้วนะครับ
บอกว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ในการช่วยเหลือ

เอนโดกาฟไล ผมมีความรู้จำได้
ยอดท่องทั้งคืนเลยนะคะ